ไปติดตามกับช่วง

เดี๋ยวนี้เวลาง่วงก็ต้องคาเฟอีนนี่แหละค่ะ

เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า
ลืมตัว ตั้งแต่รู้จักเพลงคาเฟอีนเนี่ย
ก็สั่งกาแฟแบบปกติไม่ได้เลยค่ะซิส
แต่ทานโทษนะคะกินเยอะไปมันไม่ดี
ดูอย่างยายแขสิเนี่ย โอ้โหย
เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า อะไรดีนะมอคค่าสับปะริดยาคิดนาน หรือปาท่องโก๋ปากซอยบ้า
เออ ฉันกลัวนะยายแข นี่กินคาเฟอีนจนตาค้างเลยเหรอ

นี่กินกาแฟผสมปลาร้าแซ่บไหมปะจ๊ะ

คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน

พลังใบ สุดปังพลังใบไปแล้ว